คุณผู้ชมครับช่วงนี้รายการของเรามีความพิเศษเกิดขึ้น
เพราะว่าในปีนี้ถือว่าเป็นปีสำคัญ
ปีแห่งความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยและญี่ปุ่น

ดังนั้นการเชื่อมโยงทั้งวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว
จึงเกิดขึ้นกับงานต่างที่มาจัดขึ้นในเมืองไทยมากมายนะครับ
ของประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นจังหวัดที่ใหญ่อันดับสอง
รองจากฮอกไกโดแล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญ
มีวัฒนธรรมที่งดงามมาพูดคุยกันในรายการด้วยนะครับ
ดังนั้นวันนี้ต้องสวัสดีทักทาย
ผู้ว่าราชการจังหวัดอิวาเตะท่านทัศโที่มาอยู่ในรายการของเรา
รวมถึงล่ามภาษาญี่ปุ่นของเราด้วยคุณบีมสวัสดีท่านผู้ว่าครับ

พูดภาษาไทยชัดเลย สวัสดีครับ โอไฮโอ

วันนี้เพื่อเป็นการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ถึงจังหวัดที่ยิ่งใหญ่
แล้วก็เขาจะมาจัดงานที่เมืองไทยด้วย
ต้องถามทางผู้ว่าหน่อยว่าทางผู้ว่ามาครั้งนี้พร้อมคณะมีวัตถุประสงค์อย่างไรบ้าง
タイの皆さんに岩手県の美しい自然と美味しい食べ物を知っていただくために参り。
ค่ะก็อยากจะมาประชาสัมพันธ์แนะนำจังหวัดอิวาเตะนะคะ
ว่ามีอาหารอร่อยมีธรรมชาติที่สวยงามให้กับคนไทยค่ะ ครับจังหวัด
วาเตะนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวจริงๆนะครับอยากให้พูดถึงว่าเอ๊ะยกตัวอย่างได้ไหมมีสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่ามีวัฒนธรรมที่สวยงามยังไงบ้าง あとあのあの観光。

酒が綺麗です。 ก็จะ มีลานสกีนะ คะที่สวยงามแล้วก็มีแหลมคิตายามะค่ะ ที่อยู่ติดทะเลที่สวยงาม ครับ อือฮึครับเขาบอกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบ
นักปั่นจักรยานไฟฝันที่จะไปเลยนะ
สำหรับชายฝั่งของทะเลคิตายามะซากิ
ใช่ไหมฮะแล้วก็เมืองหลวงโมริโอกะนะครับ
มีฟาร์มโคนมมีแหล่งวาย
มีของกินองุ่นภูเขาไฟ
มีดังโงะแล้วก็วังโกโซบะ
เมื่อกี้ได้คุยกันนอกรอบ ใช่ฮะวังโกะโซบะนี้ยังไงนะฮะ ใช่

私はひゃっぱいぐらい食べたことあります。
ครับท่านผู้ว่าอ๋อเหรอฮะ ครับทานเคยกินร้อยชามเลยนะคะค่ะจะเป็น มังโกโซบะจะเป็นเล็กๆอะค่ะ แล้วก็ค่อยๆแบบเขาจะเติมให้เราเรื่อยๆ ค่ะใช่ เออต้องรีบกิน ท่านผู้ว่าบอกโออิชิเดส นะฮะ ดัง 美味しいですね。 อร่อย มากค่ะ
นั้นถามหน่อยครับว่าการมาเมืองไทยในครั้งนี้

ในการจัดงานอีเวนต์ยังไงฮะ ค่ะ イベントの情報もお願いします。

日のふつかかん、タイと日本修好ひゃくさんじゅうねん記念事

ก็จะมีอีเวนต์นะคะประชาสัมพันธ์อีวาเตะในวันนี้
ถานีพร้อมพงศ์นะคะ งานจัดที่ชั้น ห้า
แล้วก็ในงานจะมีขนมหวานต่างๆที่ใช้วัตถุดิบจากจังหวัดอิวาเทะโดยตรงเลย

ครับดังนั้นพูดถึงเรื่องของดีที่หากคุณผู้ชมไปในงานที่เกิดขึ้นวันนี้
แต่ว่าวันนี้ท่านมาที่นี่ก่อนเลยนะ
ในงานเนี่ยจะมีของดีอะไรบอกเป็นตัวอย่างอีกสักหน่อยได้ไหมฮะ あのあのあの会場のスイーツとか例えば何でしょうか。
ですね、えー、明日じゅうろくにちのじゅうにじ。

นอกจากนี้คือจะมีให้ชิมแอปเปิลนะคะ ที่อร่อยมากๆเลยของจังหวัดอิวาเตะนะคะ

นะฮะและก็แน่นอนเรื่องของศิลปะวัฒนธรรม
ครับวันนี้เห็นว่าโอ้โหมีการแสดงด้วยที่จะมาโชว์ในรายการของเรากันก่อนเลย
เป็นการแสดงยังไงบ้างครับ 今日のパフォーマンスは何のパフォーマンスですか？はい、えー、盛岡さんさ踊りという岩手県で、えー、一番大きなお祭りの踊りで、えー、幸せを呼ぶ踊り。
ใหญ่ที่สุดในของอิวาเทะเลยนะคะ เป็นงานเทศกาลครับ
แต่ว่าถ้าไปงานก็จะได้เห็นแบบโอ้โหการแสดงเต็มรูป
แล้วก็เรื่องของของกินของดีต่างมากมาย
สุดท้ายย้ำสั้นๆฮะเชิญชวนไปเที่ยวงานฮะ あの宣伝お願いします。はい。イベントの。はい。えー、プロンポンの M クオーティーごかい、そして、えー、今日と明日のふつかかん、えー、岩手県のスイーツとこのスイーツと同じくらい甘い冬恋りんごも。
ก็จะมีการแสดงมากมายแล้วก็จะมีขนมหวานนะคะ

นี่แหละครับการเชื่อมสัมพันธ์ทั้งด้านวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว
วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด อิวาเตะด้วยนะครับ本日はありがとうございました。
ท่านผู้ว่าทัศโสขอบคุณคุณบีมซึ่งเป็นล่ามกับเราด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ข อบ คุณครับ และเรา จะลาคุณผู้ชมกันด้วย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณ ค่ะ
การแสดงที่มีชื่อว่าระบำซังสะโอโดริ
ซึ่งเป็นการแสดงที่มอบความสุขให้แก่คุณผู้ชมด้วยนะครับ
เป็นการแสดงชุดที่มีความตั้งใจ
และเป็นการแสดงที่ยิ่งใหญ่จากจังหวัดอีวาเตะ

และเราสามคนก็ลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับการแสดงชุดนี้เลย
สวัสดีนะครับ สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
やせ。

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ